ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ยี่สิบหก เอมมี่ คิมซอยเออร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า ค่ะ เมณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พรปริยาจำนงบุตร เอ็ม ยู ที สามสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบสอง ปัญญาบราลีร่วมรัก

เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเอ็ด กวาง แพรวชระ ชมิดค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบสาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสอง ยูยี่ธิดาพรเกตทองค่ะ
สวัสดีค่ะ พรฟ้าค่ะ พรจากฟ้า เอ็ม ยู ที สิบแปด ปุณิกา
กุลสุนทรรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิร์ธค่ะ เอ็ม ยู ที หกสิบสอง
กัญญาณัฐ น่วมนารีค่ะ สวัสดีค่ะ วีนา ปวีนาสิงห์ค่ะ

สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที แปดสิบสอง เชอเอม ชยาธนุสรทัศน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที สองเจ็ด รถเมย์มนัสวีนินบัวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเจ็ด อายวิชุดาคำยศค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรว แพรวนิดเรืองทอง เอ็ม ยู ที ห้าสิบหก ค่ะ
เอ็ม ยู ที สี่สิบห้า อิงระดามณีกาญจนรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์หก แบม อลิสลาปุเรชตังค่ะ
สวัสดีค่ะ Dream ชนาการสุขสถิต เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก ค่ะ
ค่ะก็สำหรับเมื่อวานนี้นะคะที่มีการเปิดตัวที่ไอคอนสยามเนี่ย
พวกเราตื่นเต้นกันมาก แต่ว่าในขณะเดียวกันพวกเราก็พร้อมมากๆเลย
เพราะว่ามีการเวิร์คชอปมีการเตรียมความพร้อมมา
ในหลายๆคลาสมาแล้ว ก็รู้สึกว่าพวกเราไม่เสียดายนะคะ
ที่ทำไปเมื่อวานแล้วก็รู้สึกดีใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ
ตกใจค่ะตกใจมากเพราะว่าเป็นคนแรก
ยังคุยกับพี่เชอเอมด้านหลังอยู่เลยโหคนที่ได้คนแรกเนี่ย
ขอบคุณมากๆที่เดินทางมาค่ะ จริงค่ะ และทุกคนแบบตะโกน จะไหล
เรียกชื่อของทุกคนแต่ ละคนตั้งแต่ชั้นที่พวกเราเดินมาเลยเนาะ ใช่
จนกระทั่งพวกเรากลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเป็นอะไรที่

ปลื้มปริ่มมากค่ะใช่
ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบมันเหมือนอยู่ในใจเนอะก็พูดออกมา
แล้วก็พอทุกคนลุกขึ้นตบมือคือรู้สึกดีใจทราบซึ้งมากค่ะ
ก็ตอนแรกก็คิดว่าวันนี้เรามีสาระหน่อยก็น่าจะออกมาดี
แต่แบบตอนสุดท้ายค่ะมีเบ้ปากค่ะ
ซินนี่ขอพูดตรงนั้นว่าซินนี่ไม่ได้เบ้ปากใส่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ
เบ้ใส่คุณแม่ที่ส่ง inner ด้านข้างเวทีค่ะ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่เราไม่เคยได้ทำ

แล้วก็จะมีเหมือนแบบพี่พรฟ้าอันนี้ต้องทำยังไง

ไปบอกน้องๆไป ตัวเองก็ต้องทำด้วยนะ ก็เป็นการเตือนสติตัวเองด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ โอ้ยก็เดินไปพร้อมกับทุก
โอเคค่ะ ก็เป็นเวทีแรกของขิงเลยนะคะ แล้วก็เป็นเวทีใหญ่ด้วยขิงก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะมากมาย บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไง หรือว่าเราจะต้องมาเจอกับอะไร ก็รู้สึกค่อนข้างยังไงดีอะก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็สนุก แต่ว่าก็ไม่ได้เครียด เพราะว่าบรรยากาศในกองก็โอเคเนาะแล้วก็ enjoy
ค่ะ ค่ะสำหรับยานะคะก็เป็นเวทีระดับประเทศครั้งแรกเลย รู้สึกจริงๆ รู้สึกประทับใจกับทุกคนมาก เพราะว่าทุกคนคือ
นะนี่จิ๊ดจิ๊ดอืมเพราะว่าทุกคนนะคะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทั้งพี่พรฟ้าแล้วก็พี่ๆทุกคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว
ให้การแนะนำกันแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอด
ซึ่งผิดคาดกับที่เราคิดมาก
ก็เป็นเวทีแรกกับในการประกวดนางงามของมิ้นเลยค่ะ

เป็นสิ่งที่ดีมากที่มิ้นได้มาลองทำในปีนี้ค่ะ
ได้ทุนแล้วค่ะ
ก็ทั้งเรียนแล้วก็ทั้งทำหน้าที่มงสามให้ประเทศไทยเลยค่ะ

ประกวดครั้งแรกตอนปี สองพันสิบแปด ค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญเลยได้เจอเพื่อนที่แบบใหม่ๆประสบการณ์ใหม่มาก
ยิ่งขึ้นมีนาสนุกกับการประกวดครั้งนี้มากๆ
ค่ะ
วีนาอยากจะเปลี่ยนพลังความกดดันนั้นนะคะ

เพราะว่าวีนารู้สึกว่ายิ่งมีคนคอยตามดูเรา

ควรที่จะทำให้ดีมากยิ่งขึ้นในแต่ละวันค่ะ
หนูก็สู้เหมือนกันนะ
แปลง

ยังไงบ้างเราแบบอยากไปอยากกลับมาได้
ก็ดีใจค่ะดีใจที่สุดท้ายก็ได้กลับมาทำตามความฝันของตัวเอง
แล้วก็ครั้งนี้ก็พร้อมที่จะสนุกกับมันไปทุกวันค่ะ
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีความสุขกับสิ่งที่เราทำในทุกวัน
อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุดค่ะ
เป็นปีที่สามที่ได้สมัครแต่ว่าเป็นปีที่สองที่ได้เก็บตัวค่ะ
เพราะว่าปีแรกมีปัญหาเรื่องการลางานเลยต้องสละสิทธิ์ออกไป
ก็รู้สึกว่าปีนี้คิดว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอายุเกินจะเกินแล้วนะคะก็
ก็จะสนุกกับมันเต็มที่เพราะเราไม่อยากจะเสียดาย
อยากจะรู้สึกแบบทำไมเหมือนปีที่แล้วที่ทำไมเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ถ้าเราไม่เครียดถ้าเราไม่กดดันถ้าเราสนุกกับมันจริง

ปีนี้ก็เลยกะว่าจะกลับมาแบบสนุกทุกวันมาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ปีนี้จะเน้น position ตัวเองเป็นเรื่องการตอบคำถามมากเป็นพิเศษเลยค่ะ

ลงการใช้เสียงการเปล่งเสียงให้มีพลัง

น้องออย
ก็คือมีลูกค้าค่ะแนะนำมาว่า

หน่อยนะคะ แต่ก็คือแบบสู้อะค่ะ

แม่ค้านะคะแบบนึกภาพแม่ค้า
เนาะก็คือแบบ ทอดไข่ทุกวันนะเนาะเราไม่มีความแบบเดินสวยไม่เคยใส่ส้นสูงเลย
พอได้มาลองใส่ก็แบบ องค์ลง เดินสับสับสับเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นครูค่ะ
ตอนแรกเลยนะคะ บอกตรงๆว่าเราสอนหน้าชั้นเรียน
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายสบายสำหรับเรา
ที่มี keyword รู้เลยว่าแบบว่ามันไม่เหมือนกันเลยสถานการณ์
เป็นสถานการณ์ที่กดดันมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะโดนเยอะมาก

ใช่ค่ะก็อย่างที่พี่พูดไปนะคะ ทุกคนกังวลเรื่องอายุของหนู

หนูมาด้วยความพร้อมแล้วหนูมีจิตใจ
แล้วหนูก็สู้เต็มที่แล้วหนูก็จะพัฒนาต่อไป
แล้วก็โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าคนอายุน้อยอย่างหนูเนี่ย
ตอนนี้ก็แบบพยายามคุยกับแม่มากขึ้น
แม่ก็จะช่วยเรื่องนี้ได้เพราะปกติจะอยู่กับพ่อ
ก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกภาษาไทยเท่าไหร่ใช่
จริงถ้าพูดว่าไม่กดดันเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ
แต่ก็อยากจะเอาความกดดันนั้นมาเป็นพลัง
ที่จะทำให้ทุกวันมันดียิ่งขึ้นค่ะ
เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราทำวันนี้ไม่ดี
แต่ก็ยังมีพรุ่งนี้ก็สู้กันต่อไปค่ะ
ให้เขาคัดกรองว่าเราควรปรับปรุงแก้ไขตรงไหน

ค่ะ ก็ครั้งนี้นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นยี่ในเวทีการประกวด

ก็อยากจะให้ขอให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สามสิบ คนด้วยนะคะ
เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ

จริงแล้วการประกวดมันไม่ได้แตกต่างกันมาก
เพราะว่าช่วงนั้นที่ประกวดทุกคนก็น่ารัก
อย่างดี แล้วตอนนี้คือทุกคนก็น่ารักอีกทีแล้วอ่าการประกวดก็เหมือนกัน
คือตอนนี้รู้สึกเหมือนเตรียมพร้อมมานานแล้วแล้วรู้สึกพร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเอง
ที่จะกล้าสู้กล้าพูดแล้วก็เป็นตัวแทนของเมืองไทยสำหรับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆตอนที่ประกาศผลนะคะ ก็ยอมรับค่ะว่าก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เคารพการตัดสินใจของกรรมการค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะ move on ต่อ แต่คนรอบข้างก็แบบพูดหมดเลยจากที่เห็นความพยายามของเรา
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะต้องมีสิ่งดีเข้ามา
แบบเป็นรางวัลของเราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเคใช่เดี๋ยวก็ต้องมีสิ่งดีเข้ามา
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือ มีข่าวดีเลยค่ะแต่ว่าในข่าวดีนั้นเนี่ย
ก็คือเราก็ได้ถามว่าเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ทราบว่ายิ้มเนี่ย
กระดูกแตกนะคะ ก็รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนค่ะ
แต่ก็อยากบอกทุกคนนะคะว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันอยู่แล้ว
ต่อให้ไม่มียิ้มตรงนี้เราก็จะสู้เพื่อยิ้มกันค่ะ
ค่ะก็เป็นลุคที่หลาย ๆ คนรอคอย
เพราะปกติด้วยไลฟ์สไตล์ของควีนเนี่ยจะเป็นคนที่ธรรมชาติมากมากเลย
แล้วก็ผลตอบรับเมื่อวานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็เลยคิดว่าน่าจะมาถูกทางแล้วอะค่ะ

เคยคิดว่าอยากได้ช่อดอกไม้ดูบ้างค่ะ

เรามีความน่ารักอยู่คือเหมือนต้อนรับเข้าวงการนางงามอะค่ะ

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่โชคดีคือได้คำถามที่ถนัด
หลังจากตัว keyword ไปก็มีแต่คำถามที่ถนัด
อย่างเมื่อวานนะคะเอมคิดว่าค่อนข้างยากนะคะที่เอมกับเอมมี่ได้
เพราะว่าเป็นเรื่องของจิตใจคนแล้วก็เป็นเรื่องของศิลธรรมค่ะ

ก็จริงแล้วทุกวันมันเป็นวันใหม่ใช่ไหมคะ
กิจกรรมของเราที่จะใกล้ถึงวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ
เราจะมีการเดินแบบชุดว่ายน้ำกันที่หัวหิน
ซึ่งคาดว่าแฟนๆ ทุกคนเนี่ยกำลังรอติดตามพวกเราอยู่แน่นอนว่าพวกเราจะสับกันขนาดไหน
จริงแล้วทุกคนนะคะมีกิมมิคในการเดินที่แตกต่างกันมาก
ขึ้นอยู่กับว่าแฟนนางงามเนี่ยจะชอบดูแบบไหน
หรือว่าชอบของแซ่บแค่ไหนมากกว่า
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามพวกเราด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย
เราจะออกมาในลุคไหนแล้วก็ชุดว่ายน้ำจะเป็นยังไง
เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนทั้ง สามสิบ คนด้วยนะคะ
พร้อมมากค่ะเพราะว่าด้วยความที่เป็นผิวสีนี้เนี่ย
เวลาทาน้ำมันแล้วคนต้องมอง
ก็เลยเพิ่มความมั่นใจนะคะก็ต้องดูแลหุ่นนิดนึง
แต่ว่าทางกองก็คือน่ารักกับเรามากอาหารคือแน่นทุกมื้อ
นะคะก็เลยแบบต้องนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการดูแล
ร่างกายจิตใจนะคะ เพราะว่าเราเก็บตัวกันค่อนข้างหนัก
และที่สำคัญคือกองเราเนี่ยมาตรฐานสูงขึ้นทุกวัน
เราจะต้องเขียนเรียงความหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นต้องพร้อมในทุกด้านจริงๆสวยอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะสำหรับเวทีนี้

ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าหลายคนก็พูดนะว่าเราผอมเกินไปค่ะ
ก็การที่สำหรับหลายคนเนาะการลดมันยากสำหรับเราก็การเพิ่มก็ยากเหมือนกันค่ะ
หวังว่าทุกคนคอยติดตามเอาดีกว่าค่ะว่าบน stage จะแซ่บแค่ไหนค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงเมย์ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สามสิบ สาวงามในเวที
กิจกรรมหลังจากนี้รับรองว่าแน่นอนต้องเข้มงวดแล้วก็สนุกแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่เราจะไปไหว้พระกันแล้วก็แล้วก็ที่เพื่อนๆทุกคนได้พูดไปว่าเราจะมีรอบชุดว่ายน้ำ
ยังไงเราเตรียมรอดูกันเลยนะคะ ว่าทุกคนจะเดินสับกันขนาดไหนค่ะ
วิธีง่ายคือกดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบ แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออก
ดอกจันตามด้วยจำนวนที่โหวตแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออก